มาดูเรื่องทหารกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีไปร้องให้ทนายตั้มช่วยเรื่องคดีของเขาหน่อย
เพราะว่าผ่านมาเดือนนึงแล้วเนี่ยเรื่องไม่คืบหน้าเลย
เขาบอกว่าเขาถูกทหารยศพันเอกไล่ยิง
สาเหตุมาจากเขาขับช้าค่ะติดไฟแดงแล้วขับช้า
ผู้เสียหายคือนายกังวานรัตนธรรมนะคะอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าเมื่อวันที่สองมกราคมเขาขับรถจากชนบุรีไปที่สกลนคร
ไปไหว้พระกับครอบครัวนะคะก็มีภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคนสิบขวบกับเจ็ดขวบ
ขากลับเนี่ยติดไฟแดงตรงแยกตาดโตนถนนสกลนครกาลสินนะคะ
ก็ปรากฏว่ามีรถยนต์สีดำของคู่กรณี
ซึ่งเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนเสนาธิการทหารบกยศพันเอก
จอดอยู่ด้วยติดไฟแดงอยู่ด้วยพอไฟเขียวเขาก็ออกตัวแซงหน้า
รถคันนี้ไปก่อนทำให้รถคันนี้เนี่ยไม่พอใจ
ขับรถค่ะไล่ตามเขากว่าสิบกิโลค่ะนะคะ
นายกังวานก็เลยเปิดกระจกถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยคว้าปืนมายิงใส่รถเขาสองสำนัดโดนประตูหลัง
แล้วข้างหลังคือลูกชายสองคนเขานั่งอยู่
แต่เขาบอกว่าโชคดีลูกชายปกติก็นอนอยู่แต่ว่าปลุกขึ้นมากินข้าวพอดี
ระดับกระสุนที่มันโดนที่ตัวรถเนี่ยคือถ้านอนอยู่เนี่ยก็โดนลูกชายแน่ๆ
นายกังวานก็เลยต้องขับรถพาครอบครัวหนีตายไปที่โรงพักค่ะ
ตำรวจวิทยุสกัดจับคู่กรณีแล้วพาตัวมาโรงพักมาไกล่เกลี่ยกัน
แต่ว่าคู่กรณีกลับไม่ยอมรับผิดแล้วขู่ว่าจะฆ่าให้ตายต่อหน้าตำรวจด้วยค่ะ
ผมเห็นโรงพักผมเลยเข้าโรงพักก่อน พอเข้าโรงพักปุ๊บก็เห็นผมเข้าโรง
พักก็เขาหนีเลย ทีนี้ผมแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสกัดอยู่แล้วข้างหน้า พอดีเขาหนีไปแป๊บนึงหนึ่งเก้าหนึ่งเอาตำรวจสกัดอยู่พอดีเลย จับลากเข้ามาโรงพัก เขาบอกว่าไป
ยิงปืนในที่สาธารณะไม่มีเหตุอันควร

คดีไม่คืบหน้าก็อยากขอความเป็นธรรมนะคะ
เร่งรัดคดีให้ไม่เกินสัปดาห์หน้า

ที่ได้รับความเสียหายแต่ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้คนผิดได้รับโทษตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ